ต่อกันที่เรื่องราวดราม่าที่ยังดูท่าจะไม่จบง่ายนะคะ
กำลังจะนอนกันอยู่แล้วเชียวหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
พูดถึงแดดดี้ไหมบอกว่ารักเหรอโกหกหรือเปล่า
ถ้ารักแล้วทำไมเตะออกจากคอนโด
เราไปฟังความดราม่านี้อีกสักครั้งกันค่ะ

โกหกหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมเตะออกจากคอนโด

ทำให้ซาร่าโดนวิจารณ์อย่างหนักทัวร์ลงอีกรอบเลยนะคะว่า
คุณสอนอะไรให้กับลูกหรือเปล่านะฮะ
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของไม้พี่รัฐก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ถึงความรู้สึกและสภาพจิตใจของไม้
หลังจากเห็นคลิปที่ลูกชายพูดถึงตัวเองแบบนี้นะคะไม้เนี่ยไม่ได้เข้าไปดูไลฟ์เองในอินสตาแกรมหรอกนะคะ
ตัวเองก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่โอเคอยู่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะพร้อมทั้งบอกต่ออีกด้วยว่า
ตอนนี้ทางครอบครัวก็ได้คอยดูแลไม้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยนะคะ
เราเองก็หวังว่าเรื่องนี้จะไม่มีดราม่าอะไรบานปลายขึ้นไปอีกนะคะ
ก็อยากให้ทั้งไม้ทั้งซาร่าหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อลูกชายสุดที่รักนั่นเองนะคะ
คือไม้เนี่ยมาสายนิ่งคนที่เดือดเนี่ยฝั่งพี่ชายนะพี่ก๊อฟเนี่ยทวิตแบบว่าโอ้โห
รู้สึกว่าคุณเป็นแม่ภาษาอะไรเลี้ยงลูกยังไงไม่รู้หรือไงว่าลูกอ่านหนังสือออกแล้ว
คือในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยคุณผู้ชมคือซาร่าไลฟ์ไปเนี่ยคนดูก็คอมเมนต์ไป
เขาก็มีคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องคุณไม้เรื่องคุณซาร่า
น้องเนี่ยดูอยู่ด้วยปรากฏว่าน้องอ่านออกเขาพูดว่าทำไมคนพูดถึงแดดดี้
คุณซาร่าก็ตกใจขึ้นมาว่าเฮ้ยลูกอ่านหนังสือออกตั้งแต่เมื่อไหร่
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ